กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ พาลงใต้ไปที่
พัทลุงครับบ้านของตาคลายตาคลายเนี่ยเป็นผู้ป่วยติด
เตียงอายุมากแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับก็มีทั้งลูกและอืม
หลานอยู่ทั้งในบ้านของตาคลายเองแล้วก็บ้านใกล้ๆ ค่ะ
คนที่อยู่ในบ้านตะคลายเนี่ยก็จะมี หลานสาว แล้วก็หลาน อา
เขยก็ คือผัวของหลานสาวเนี่ยนะฮะส่วนบ้านใกล้ๆเนี่ยลูกอืม
ชายอยู่ปรากฏว่าหลานเขยเนี่ยเสียงดังแล้วเหมือนท่าที
เหมือนคนสำมะเลเทเมากลับมา ด่ากราดด่าเสียงดังทำให้ อ้อ
ลูกของตะคลายบ้านข้างเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรกับพ่อหรือเปล่า
เนี่ย ได้ยินก็ไม่ไม่ไม่สบายใจอะเนาะ ก็เลยรีบมาดูครับ
ดูเสร็จแล้วอ้าวเฮ้ยทำไมหลานเขยเสียงดังแบบนี้ทำไมโวยวายอะ
หลานเขยเขานับถือผู้ชายคนนี้ฮะลูกของตาคลายเนี่ย
เรียกว่าน้าชื่อว่าไพโรธน้าไพโรธ
มาเตือนหลานเขยเตือนอีท่าไหนก็ไม่รู้ครับ
ตอนแรกนึกว่าต่างฝ่ายต่างจะยอมแล้วก็แยกย้าย
ชกต่อยกัน แล้วมันมีจังหวะที่น้าไพโรธชักมีดมาแล้วแทงเข้าไปครับ
แทงเข้าไปที่ราวนมด้านซ้ายของหลานเขย
ตำรวจสภศรีนครินทร์ไปตรวจสอบหลังรับแจ้งเหตุว่า
มีคนทะเลาะกันแล้วมีคนถูกแทงบาดเจ็บ
บรรยากาศที่โรงพยาบาลส่งตัวของคนที่ถูกแทงไปแล้ว
คนที่ถูกแทงชื่อว่าในเม่นอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ

ตอนแรกส่งมาที่โรงพยาบาลแห่งที่หนึ่ง
ปรากฏว่าอาการหนักเกินไปฮะต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลที่ใหญ่กว่า

ตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมอนะฮะ
ล่าสุดอยู่ที่โรงพยาบาลพัทธลุงครับอาการสาหัส
สอบถามตาคลายครับตาคลายก็คือเจ้าของบ้าน
ไปดูตาคลายกันหน่อยคนนี้ครับนั่งอยู่บนเตียงฮะ
จะมีวอคเกอร์มีวิวแชร์อยู่ใกล้
ไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกแล้วคือมีอาการป่วยติดเตียงด้วย
ส่วนคุณป้านี่คือป้า พา ครับนี่นะฮะเป็น เมียของตา คลายอายุ เจ็ดสิบเก้าเคย อะนะร่างเคย กินเหล้ากันอยู่
บ้านนี้อยู่กันสี่คนตาคลายป้าพาแล้วก็มีหลานสาว
หลานแท้นะฮะแล้วก็หลานเขยคือในเม่นนั่นแหละครับ
วันที่เกิดเรื่องเนี่ยช่วงกลางดึก
นายเม่นกลับมาจากทำงานก่อสร้างตาคลายบอกว่าเหมือนเขาเมามา
เมาเสร็จแล้วมาด่าตามาด่าตาไม่พอทำลายข้าวของขู่ทำร้ายคนในบ้าน
ก็เลยทำให้ลูกชายก็คือนายไพโรธบ้านใกล้ๆมีศักดิ์เป็นน้าของนายเม่น
เขาเลยรีบมาดูเฮ้ยเอะอะโวยวายอะไรเนี่ยเข้ามาห้าม
ห้ามเสร็จตอนแรกเม่นไม่หยุดครับยังคงด่าด่าเรื่อยเลย
สักพักหนึ่งฮะ คุยได้รู้เรื่องเม่นเบาลง
นายไพโรธลูกชายกำลังจะกลับบ้านของตัวเอง
ปรากฏว่าเม่นเนี่ยเดินตามไปติดๆแล้วตะโกนด่าและขู่จะตบ
ขู่จะตบน้าไพโรธเนี่ยนะ หลังจากนั้นเกิดการชกต่อยกัน ค่ะ
จังหวะชุลมุนครับตาคลายเล่าว่า ลูกของผมก็เลยชักมีด
แทงเข้าไปที่หลานเขยนั่นแหละลองฟังครับ
ว่าถึงถึงลูกชายลุงอายุอยู่ในบ้านพอดีเหรอ นี่คือข้อมูลจากตาคลายนะฮะหรือว่าลุงคลาย

แล้วแต่ว่าจะลำดับศักดิ์กันอย่างไรอาการของนายเม่นตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ปลอดภัยแล้วครับคุณหมอยังให้อยู่ที่โรงพยาบาลพัทลุง
ต้องรักษาตัวอยู่นะฮะเพราะโดนจุดสำคัญนะคุณใต้ราวนมด้านซ้าย
ใกล้หัวใจถูกไหมฮะ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปครับ ใช่ค่ะ
ไปคุยกับคุณอ้อยพรทิพย์อายุ สี่สิบห้า เป็นเมียของนายไพโรจน์
ก็คือฝั่งคนก่อเหตุเธอเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ผัวฉันเนี่ยก็นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านพร้อมกับเพื่อนอีกสี่คน
แล้วได้ยินเสียงหลานเขยคือในเม่น แล้วก็เมียของในเม่นเนี่ยทะเลาะกัน
จริงก็ทะเลาะกันเป็นปกติตอนแรกไม่ได้สนใจอะไรสักพักหนึ่ง
คราวนี้ไม่ใช่แค่ทะเลาะกันผัวเมียสิครับมีการลามปามด่าทอไปถึงตะคลาย
หรือว่าลุงคลายด้วย ซึ่งเฮ้ยนั่นก็พ่อฉันนะทำไมต้องมาขึ้นเสียงด่าแบบนี้
ทำให้ตัวของนายไพโรธทนไม่ไหวครับเดินไปดูเหตุการณ์
หลังจากนั้นเธอบอกว่าได้ยินเสียงอีกทีคือเสียงดังเอะอะโวยวายมากเลย

ลองฟังฮะ ปกติเขาก็ใจเย็นเนอะแต่ว่าเขาชอบดื่มเหล้า
แต่ถ้าว่าไม่ดื่มเหล้าแบบว่าไม่ไม่ได้หา
เรื่องคือไม่ได้หาเรื่องเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะ

แต่ในส่วนของ กลุ่มเพื่อน เพื่อนค่ะ
เมื่อคืนนี้พี่เขานั่งกินเบียร์อยู่ใช่ไหมคะ
เกิดเหตุกินอยู่กับกี่คนนะคะ
ตอนที่พี่เห็นนั้นตอนแรกกันที่ว่า
ออกมายังยังไม่ไม่ไม่เริ่มเริ่มอะ

ค่ะ แต่แต่ว่าเขาคือยังไงใจเขานักเลงแต่ ใจเย็น
นี่คือข้อมูลคำบอกเล่าจากเมียของคนก่อเหตุครับ
ปกติแล้วคือผัวเธอนั้นเป็นคนใจเย็นนะ

แต่ว่าเป็นคนใจนักเลงก็แมนแต่ชอบกินเหล้า

แต่ข้อมูลล่าสุดรายงานมาเมื่อสักครู่นี้ว่า
เขาติดต่อขอเข้ามอบตัววันพรุ่งนี้
จันทร์ที่ สาม ตุลาคมที่โรงพักแห่งนี้แหละครับ

เดี๋ยวคงต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ในระหว่างนี้ครับ เราได้สอบถามเพิ่มเติมนะฮะ
กับทางในเม่น เขามีแรงที่จะคุยได้แล้ว
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยกินเหล้าแล้วก็ทะเลาะกับเมีย
เรื่องอะไร เมียไม่เก็บกวาดบ้าน อืม
ทำให้ บ้านสกปรกก็เลยทะเลาะกันค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ทะเลาะไปถึง น้าไพโรธไม่ ได้ลามไปถึงตะคลาย อืม
พอน้ามาถึงปั๊บเนี่ยก็มีเรื่องชกต่อยแล้วเขาก็ถูกแทง
เขายืนยันนะฮะว่าเขาไม่ได้ด่าตาคลายหรือว่าลุงคลายเลย ไม่ได้ด่า ผมบอกอย่ามายุ่ง เออเราพูดว่า
อย่ามามั่ว ไม่ได้ด่าคือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแกมั่วเลย

ไม่แน่ใจว่าไอ้ผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะเข้าใจผิด

ฝั่งคนเจ็บบอกว่าเขาเมาด้วยฝั่งนู้น
แต่ตัวเองก็บอกว่าวันนั้นตัวเองก็กินเหล้ามาเหมือนกันนะฮะ

อีกหนึ่งคนที่เราได้คุยคือผู้หญิงคนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
คุณแอมคุณแอมเนี่ยเป็นเมียของในเม่น
เธอเล่าให้ฟังข้อมูลตรงกันว่าวันนั้นผัวเมียทะเลาะกันเรื่องบ้านสกปรก
ก็ทะเลาะกันตามภาษาผัวเมียเป็นแบบนี้อยู่บ่อยฮะลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกัน
แล้วฉันขอยืนยันว่าผัวฉันไม่ได้ด่าตาคลายเลย

แล้วเขามีศักดิ์เป็นหลานเขยของตาคลายจะมาด่าได้ยังไง
เคารพรักไม่ต่างกันกับที่ฉันเคารพรักเธอว่าแบบนี้ครับ
ทะเลาะกันแต่ว่าไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ

แฟนว่าเราว่าอะไรอะว่าอะไรอะ

ใช่เพราะว่าเหมือนว่าลูกลูกมันสองปีสองปีด้วยแหละพี่
พอเดี๋ยวพอกวาดแล้วก็เอาขยะมามันเล่นดินเล่นอะไรออกมาใส่ในบ้าน

ทั้งหมดทั้งมวลเป็นหน้าที่ของตำรวจต้องทำงานต่อพรุ่งนี้
ถ้าตามข้อมูลก็คือนายไพโรธคนที่ก่อเหตุ
จะขอมอบตัวที่โรงพักศรีนครินทร์ในพื้นที่
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ